คนหาปลาเนี่ยเหวี่ยงแหไป

ปรากฏสิ่งที่ได้มาไม่ใช่แค่ปลาดิ
มีข้อมือปริศนามาคุณผู้ชมฮะ

มนุษย์สัตว์หรืออะไร

เออจริงแบบนี้เลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ

กลุ่มที่ปักใจเชื่อว่าเป็นข้อมือสัตว์เนี่ยเขาบอกแบบนี้
ก็กระดูกข้อมือมันดูเล็กนะ

แล้วขนก็เป็นสีดำ

ก็ไม่ใช่มือมนุษย์นะเชื่อว่า

แต่อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าเป็นมือมนุษย์คุณผู้ชม

แต่มีรอยไหม้แล้วก็มีแผล

เชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเลยนะ

ก็ไปทอดแหแล้วก็ได้ข้อมือติดมาด้วย

ว่าน่าจะเป็นมือของมนุษย์ที่โดนตัดมา

ของเด็กหรือของผู้ใหญ่กันแน่ครับ

ตอนที่ผมมาทอดแหเนี่ยนะ

พี่คิดว่าเป็นในมุมพี่อะ

พี่คิดว่าเป็นมืออะไรเป็นข้อมือใคร
ลองฟังดูฮะ ดูแล้วมันเหมือนมือเด็กหรือมือผู้ใหญ่ มือเด็กเหรอ มันโดนเหมือนโดนตัด มือเด็ก
ท่อมาเลยใช่ไหม ใช่ ตัดแค่นี้ คุณผู้ชมเห็นภาพคือ
เรามีความจำเป็นจะต้องเบลอภาพ

ไม่ใช่เราสามคนนะหมายถึงชาวบ้านเนี่ย

ก็เอาชิ้นส่วนนี้คุณผู้ชมฮะ
ไปให้สัตวแพทย์ในตัวเมืองนครนายก

หมอสัตว์ยืนยันว่าเป็นมือของสัตว์

สันนิษฐานว่าเป็นลิง

แต่มันมีขนขนนิด ขนขนดำดำแต่